ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะบอกเลยว่าตกใจมากเหมือนกัน
ตะวันแหละ ถูกต้องคนเดียวกันไหมไทยใจตะวันไหมไทยหัวใจศิลป์คนเดียวกัน

แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นรถยนต์ส่วนตัวของอายไม้ไทยนะฮะ
ตกอยู่ที่คลองที่บึงบูลศรีสะเกดนี่แหละตอนประมาณหกโมงเย็นนะฮะ
แต่ฟ้ามันเริ่มมืดแล้วแล้วก็กว่าจะมาช่วยเหลือกันได้ก็มืดพอดี
อัปเดตล่าสุดว่าทุกคนนั้นปลอดภัยดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะดูจากภาพแล้วนั้นบอกเลยว่าน่าตกอกตกใจอยู่เหมือนกันดูสิ
มันลงคลองข้างทางเอาพูดง่ายมันก็ทุลักทุเลในการช่วยเหลือเหมือนกัน
แล้วก็มืดแล้วด้วยต้องใช้แบบไฟฉายช่วยกันส่องดูนะฮะ
ว่ารถมันตกไปอยู่พิกัดตรงไหน

หมายเลขทะเบียนคือกไก่ชชิง

คุณผู้ชมก็ดูตามสภาพนะ

ด้วยความว่ามันมืดแล้วก็กลัวว่าคนในรถจะเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วเห็นด้วยนะว่าพี่ไหมไทยเนี่ยออกจากรถ
ลงมายืนเล่าเหตุการณ์ด้วยตัวเองเป็นฉากเลยคุณผู้ชม
คือพี่แกรอดมาได้ปลอดภัยไงก็เลยมาเล่ามันเกิดอะไรบ้างนะฮะ

ถึงจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ตกใจมากเหมือนกัน
แล้วนักข่าวของเราเนี่ยคุณอ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐนี่นะโทรกริ้งเลย

แกเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยแกไม่ได้ขับรถเองนะ
มีคนขับรถให้ค่ะแล้วพอดีช่วงนี้โอ้โหอีสานน้ำท่วมอวมหนักอย่างที่บอกไป
ก็พยายามเลี่ยงได้เส้นไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไป
ปรากฏว่าคุณฟังดีเขาไปใช้ทางที่เป็นป่าช้าเนี่ยหลังบ้าน
ลัดไปลัดมาทางก็ไม่คุ้นมืดก็มืดนะ

เออพี่แจ๊ครถมันตกลงไปนี่คุณ

โชคดีที่ไม่เป็นอะไรแต่บรรยากาศเอาพูดตรงวางเว

แล้วบอกด้วยว่าอันนี้พี่ไหมไทยพูดเองนะ

งวดเนี้ยมาแล้วมั้งสี่สี่สี่

ที่สำคัญมันมีเรื่องเล่าที่ไปป่าช้านี่แหละ โอ้หลายคนตก ใช
คือแบบลัดไปลัดมาเขาก็ไม่ได้รู้ไงว่าจะไปออกป่าช้า ใช่ไปโผล่ตรงนั้นนะคะ
สี่สี่สี่ ค่ะคุณผู้ชมทะเบียนพี่ใหม่ไทยนะคะ